หลังจากที่ไปโชว์บนคอนเสิร์ตเกินคิมของพี่คิมค่ะ
มันมีช็อตหนึ่งที่เรียกว่าเป็นช็อตแบบซึ้งใจค่ะ
ก็คือช็อตที่เจ้าตัวเนี่ยร้องเพลงส่งให้พ่อโดมชวนชื่น
ปล่อยโฮกลางเวทีแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งใครที่ได้อยู่ในงานคอนเสิร์ตวันนั้นน่าจะรับรู้ได้นะคะว่าแจ๊ดเนี่ยเขารู้สึกคิดถึงพ่อจริงๆค่ะ
แล้วก็ทำเอาหลายคนเนี่ยแอบน้ำตาซึมตามเลยล่ะค่ะ
ซึ่งตัวแจ๊ดเองนะคะเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะว่า
เอาจริงพี่ผมเตรียมใจตั้งแต่ช่วงซ้อมแล้ว

แต่พอโชว์จริงบอกแล้วตั้งใจแล้วว่า

ค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ตอนไปซ้อมใหญ่ก็ก็ร้องได้ปกติอยู่
พอมาเอาจริงเท่านั้นแหละ
แต่ก็คิดอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องร้องว่ะมัน

ปกติเป็นคนร้องไห้ยากเลยนะมากมาก

ใจก็ไม่อยากให้มันไหลนะแต่มันไม่ไหวจริง

คิดถึงพ่อทุกวันนี้ก็ยังคิดถึง

ค่ะนะคะ ก็งานที่เห็นเป็นงานแถลงข่าวพรีเซนเตอร์ ไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่หนุ่มมายังไงอะเออ อะถามมันต่อดีกว่า
นะคะซีนใหญ่กลางคอนเสิร์ตเกินคิมค่ะ ที่คุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดและลูกสาวน้องแตงไทยค่ะ โชว์สเต็ปเด้งไปเลยค่ะ เออ เด้งแบบนี้เลยนะคะ
ที่จะมามอบพวงมาลัยบนเวทีค่ะเขาบอกว่าโลกต้องจำค่ะ ใช่เป็นการเต้นกลาง ดูยายแตงไทยซะก่อน
พอนะคะจนถึงหน้าเวทีค่ะงานนี้นะคะแจ๊ดถึงกับแซวเลยนะคะว่าเอาจริง
แชงพูดภาษาชาวบ้านเนาะแชงเอ้ยมันไม่ใช่คอนเสิร์ตฉันเล่นใหญ่ขนาดนี้เกรงใจพี่คิม

คุณแจงเมียเขากล้าแสดงออกมากขึ้น

เมียดังแล้วทิ้ง ทุกวันนี้ มันพูดอยู่ทุกวัน กูจะทิ้งมึงกูจะทิ้งมึง เออฟังเสียงหน่อยค่ะ โอ๊ ย อ๋ออย่าให้ดังนะทิ้งแน่ แกล้งพอเขามีชื่อเสียงแล้วเขาก็อยากมีคอนเทนต์แล้วทีนี้ ทำไม
เดี๋ยวนี้คือถ้าเขาก็เป็นภรรยาตลกมีชื่อเสียงอะเขาก็จะต้องคนคาดหวังเขาต้องแสดงอะไรปกติแดง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เหมือนเต้นอยากได้คอนเทนต์ตัวเองเอาลูกมาด้วยเต้นอยากได้
ไปจากเราได้ตลอดเวลา เราไม่ใช่คอนเสิร์ตเรา
แล้วไปเต้นโอ้โหเกือบหลายเมตรอะกว่าจะมาถึงฮะ
ต้องเบรกไว้ก่อนไม่งั้นมันเต้นยาวเลย ดิฉันขออนุญาต
มันด่าเพื่อนโก แต่นางแซวเล่น ไม่แต่ว่านางเป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม

งานเดียวกันค่ะเราเจอคนนี้เลยค่ะ
ผู้สาวขาเลาะนี่ลำไยหายทองคำค่ะ

คุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าลำไยบอกว่า

ครั้งนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่หนูช็อกมากที่สุด
ก็คือมีคนดูเนี่ยพยายามจะเข้ามาลวนลามแดนเซอร์
คลิปนี้เลยก็คือเอาจริงแดนเซอร์น้องลำไยเนี่ย
เขาเต้นแบบนี้อยู่แล้ว แต่มีพี่คนนึงเนี่ย ค่ะ
ยื่นมือมาอย่างนี้จะมาจับเป้าอะ
แล้วดูหน้าน้องดิเวอไปเลย ไม่เคย เจอ คือ ลำไย อะคือ
คือตกใจนะแต่ด้วยความที่เป็นหัวหน้าวงอะ
คว้าไมค์ออกมาแล้วก็ที่เราเคยนำเสนอไป
ด่าคนนั้นเลยด่ากลางเวทีไปเลยคุณผู้ชม
ซึ่งถามน้องนะว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ลำไยบอกว่าโหพี่จำไม่ลืมจริง

ตอนแรกตกใจค่ะเพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตมามานาน
ก็ไม่เคยเจอขนาดนี้ค่ะ

แต่ว่าด้วยความที่ว่ายังไม่ได้โดน

ก็เลยเหมือนพูดไปบ้างแล้วก็ติดตลกไปบ้าง
แต่ว่าก็ดีที่ว่ากาดเข้าชาร์จเร็ว

เตือนแดนเซอร์ว่าคือถ้าเวทีมันต่ำมาก

เรา save ตัวเองไว้ก่อนแต่ว่าจริงแล้วค่ะ
คือแดนเซอร์ศิลปินก็มีการเซฟตัวเอง
ในการแต่งตัวการเต้นกันอะไรอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าเราเพียงแค่ว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลังจากนี้เราก็คงต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เอาจริงอย่าทำเลยคุณผู้ชมมันก็ทำมาหากินแหละเต้นกินรำกินอะไรเงี้ย ภาพไม่น่าดูพอเป็นคลิปแบบนี้ออกมา เนาะเขาแค่สร้างความสนุกให้กับคนข้างล่างเวที คนข้างล่างเวทีก็ต้องน่ารักกับเขาด้วยนะคะแบบนี้ไม่เอาเนาะ เออนะคะเชื่อว่าแฟนคลับที่รัก ใช่ อืม